ช่วงนี้หน้าฝนค่ะคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปก็มีหลายคนส่งข้อความมา
ว่าช่วงนี้ฝนตกตกสามวันสามคืนติดต่อกันเลยไม่ยอมหยุดเลย
กรุงเทพก็ตกเหมือนกันตกทุกที่เลย

ถูกต้องค่ะเดี๋ยวพาไปเก็บเห็ดกันหน่อยนะคะ

ไม่ต้องพึ่งมาริโอเราก็เก็บเห็ดขายกันได้สร้างรายได้ค่ะ
ที่ตลาดพื้นบ้านนะคะตำบลทาศพเศร้าอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูน
แหล่งรวมของป่าทั้งหายากแล้วก็มีทั่วไปด้วยนะคะ
ตอนนี้บรรดาพ่อค้าแม่ค้าก็เนี่ยค่ะวางไว้แบบนี้นี่คือหน้าตาของเห็ดถอบ
หรือเห็ดเพาะนะคะเอามาวางขายทั่วท้องตลาดไปหมดเลย
ราคาของเห็ดถอบตอนนี้อยู่ที่กิโลกรัมละสี่ร้อยห้าสิบบาท
เนื่องจากว่าช่วงนี้นะคะฝนทางภาคเหนือตกแทบทุกวันเลยทำให้บนดอยมีเห็ดถอบขึ้นเป็นจำนวนมาก
ถึงแม้ว่าราคาช่วงนี้จะค่อนข้างสูงแต่ก็ขายได้ดีเพราะว่าหลายคนเขาชอบรับประทาน
ก็คือเห็ดถอบหรือว่าเห็ดเพาะเนี่ยหนึ่งปีมันจะมีเพียงแค่หนึ่งครั้งในช่วงต้นฤดูฝนเท่านั้น
หาทานยากเลยนะ และอร่อยมากด้วยดิฉันคนนึงแหละชอบทาน
ก็ผักหวานเห็ดถอบถูกไหมแกงผักหวานเห็ดถอบใส่ไข่มดแดง
เป็นตาแซ่บนะคุณผู้ชมนะ ส่วนที่จังหวัดมหาสารคามนะคะ
ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ที่บริเวณป่าชุมชนโคกหินลาดแล้วก็จังหวัดใกล้เคียง
เนื่องจากว่าช่วงนี้นะคะฝนตกแล้วก็อากาศร้อนอบอ้าวประกอบกันด้วย
ก็เลยทำให้เกิดเห็ดตามธรรมชาติหลากหลายชนิดเลย
ก็มีทั้งเห็ดโคนเห็ดโคนนี่ก็อร่อยนะคุณ

ใช่เห็ดโคนเอามายำแบบนี้โอ้โหอร่อยมาก

เขาบอกว่าไม่เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้าเลยนะ
โดยขายให้กับผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาบริเวณริมถนนสายมหาสารคาม

ถือเป็นโอกาสทองของชาวบ้านในพื้นที่นี่แหละค่ะ
จากเห็ดแล้วนะคะยังเก็บดอกกระเจียว
หากบเขียดอึงอ่างไปขายด้วยเห็นไหม

เฉลี่ยวันละห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาทเลยทีเดียว
ดอกกระเจียวบานกระเจียวบานกระเจียวบานแล้วนะคุณช่วงนี้

เพลงดอกกระเจียวบ้านกระเจียวบ้านอย่างนี้ ก็เปิดมาเป็นเพลง อารมณ์ดีดี

ซื้อขายเห็ดถอบหรือว่าเห็ดเพาะที่ตลาดร่วมใจหรือว่าตลาดเทศบาลหกอำเภอเมือง
เป็นไปอย่างคึกคักเลยนะคะทั้งพ่อค้าแม่ค้าก็นำเห็ดถอบที่ไปรับจากจังหวัดตากมาวางขาย
มีทั้งแบบขายปลีกแล้วก็ขายส่งค่ะ
โดยเห็ดถอบแบบยกถุงนะคะถุงละสิบกิโลกรัม
ขายราคาตั้งแต่ฟังนะสิบกิโลกรัม สามพันห้าร้อย ไปจนถึง สี่พัน บาท
โอ้แพงอยู่นะแต่เมื่อสักครู่มีคุณผู้ชมส่งมาที่แม่เสรียง
ขายเป็นลิตรเลยลิตรละ๑๖๐บาทไลน์มาทำไมถูกจัง
ไม่แล้วเดี๋ยวนะเห็ดถอบขายเป็นลิตรคือยังไงมันไม่ใช่ของเหลวหรือว่ายังไงคะ
ใส่ ใส่ถุง หรือผสมน้ำขยะ เป็น ใส่เป็นแบบแกลลอนขายแน่เลยดิฉันว่าก็เลยออกมาเป็นลิตร

ใช่นะคะก็มีทั้งราคาขายปลีกขายส่งด้วยแหละแล้วแต่นะคะว่าซื้อมากซื้อน้อยกันไป
แต่ใครที่ไปซื้อเห็ดถอบในช่วงนี้ต้องทำใจนะคุณอย่างที่บอกคือราคามันค่อนข้างจะสูงกว่าปกติ
เนื่องจากว่ามันเป็นช่วงต้นฤดูกาลเห็ดเพิ่งจะออกมันหายากนิดนึงนะคะ
แล้วเห็ดหอบที่ออกมามันก็ใหม่ๆด้วยนะราคาก็ค่อนข้างสูงก็คืออยู่ที่กิโลกรัมละประมาณหกร้อยบาทเลยทีเดียวนะคะ
กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทลดลงมาแล้วใครรอได้ก็รอกันหน่อยดีกว่านะคะ อดใจรอหน่อย
ใช่เขาบอกว่าเป็นช่วงที่ขายดีมากที่สุดด้วยช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ
แม่ค้าพ่อค้าส่วนใหญ่เขาไปรับเห็ดถอบ
ที่เก็บจากป่าในจังหวัดตากมาขายนะคะ
เนื่องจากว่าเขาบอกว่ามันได้กำไรดี
โดยเฉพาะเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเห็ดหอบมันออกเยอะมาก
บางคนเนี่ยขายได้วันละหนึ่งร้อยตันนะคะ
ปีนี้ก็คาดว่าจะขายดิบขายดีเช่นเดียวกัน
โอ้โหขายกันเป็นตันเลยนะ ใช่

คุณผู้ชมส่งมาเยอะมากเลยนะคะว่า

เป็นอีกหนึ่งเมนูที่หลายคนชื่นชอบมาก